ว่านะหมูกระทะซุกี้ชาบูหลายคนชื่นชอบถูกไหม
ใช่แล้ว อะแล้วสิ่งที่มาคู่กับอาหารเหล่านี้คืออะไร
น้ำจิ้มฮะ ที่ผมจะให้ดูให้ดูกันเนี่ยนะฮะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยผมไปอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมา
และผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ควรจะต้องมาฝากเตือนกันนะครับ
ไม่ใช่บอกว่ามันไม่ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าทานในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็มันจะดีนะครับ
เรื่องของน้ำจิ้มซุกี้ไปดูกันหน่อยนะฮะ
เขาบอกว่าน้ำจิ้มซุกี้เนี่ยคุณต้องดูให้ดีนะครับเวลาคุณซื้อมา
หรือว่าคุณไปทานที่ร้านอาหารร้านไหนก็ตามนะจ๊ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยบางทีนะน้ำจิ้มสุกี้เขาจะทำทีเยอะ
ที่นะผมไม่ได้บอกว่าที่ไหนอะไรยังไงนะแต่บางที่เขาใส่จริงกับสารกันบูด
ถามว่ามันเป็นสารที่แบบน่ากลัวขนาดไหนเล่าให้ฟังแบบนี้
สารกันบูดนิยมใช้ก็คือกรดเบนโซอิกและกรดซอบิก
เพื่อป้องกันการเสียของอาหารที่จะเกิดจากแบคทีเรียยีสและเชื้อรา
คือปกติเขาอนุญาตนะบอกแบบนี้ก่อนเขาอนุญาตให้ใส่ในอาหารได้ตามชนิด
และปริมาณที่ถูกตามกฎหมายกำหนด เท่านั้น อ๋อ
เขามีกฎหมายกำหนดว่าควรใส่ได้ปริมาณเท่านั้นเท่านี้
ใช่ครับเล่าให้ฟังแบบนี้จะได้สบายใจกันด้วยนะฮะ
คือถ้าหากว่ารับสารเหล่านี้เข้าไปในร่างกายในปริมาณที่น้อย
และไม่บ่อยมากเกินไปร่างกายจะทำยังไง
ขับถ่ายออกทางปัสสาวะ ผ่านกระบวนการทำงานของตับและไต ค่ะ
แต่ถ้าหากทานอาหารที่มีสารกันบูดเป็นประจำ
จะทำให้ร่างกายขับออกไม่ทันจนมันสะสมและตกค้างในร่างกาย
คือพูดง่ายอย่าไปรับเยอะ รับมาแค่พอประมาณ ค่ะ

คือถ้ามีเยอะแล้วสะสมเอาไว้มันเกิดอาการเจ็บป่วยได้
มีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องเลือดตกในอะไรแบบนี้
และทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของตับและไตลดลง
งั้นเตือนแบบนี้แล้วกันผมอ่านในหนังสือพิมพ์นะ
เขาบอกมาแบบนี้ว่าฉะนั้นในหนึ่งวัน
เราไม่ควรที่จะรับกรดเบนโซอีกเกินห้ามิลลิกรัม
ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะคุณผู้ชม
ทางด้านสถาบันอาหารเขาแนะนำเลย
บอกแบบนี้รวบสั้นง่ายคุณผู้ชมจะได้เข้าใจเหมือนกันนะครับ
ก็คือใครที่ชอบทานน้ำจิ้มซุกี้เป็นประจำ
แนะนำว่าเลือกซื้อน้ำจิ้มซุกี้ที่บนฉลากเนี่ย
ระบุว่า ไม่ใช้วัตถุกันเสีย ง่ายที่สุด ว่า อ๋อ อา ใช่
ก็จะได้รู้ว่าอ๋อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
ใช้หรือไม่ใช้มันแตกต่างกัน
เพราะในท้องตลาดมันมีมากมายหลายยี่ห้อ
จริงใช่ไหมคุณก็ต้องดูแล้วกัน

คุณก็ต้องรู้วิธีในการที่จะระบายมันออก

นิดหน่อยพอเป็นพิธีจิ้มพอมีรสชาติอืม

เรื่องของเรื่องมาฝากเตือนกันเหตุผลง่ายนิดเดียวค่ะ
เพราะว่าคุณชนะเขาอยากเล่า

นี่ปากคุณเหรอ
คุณเหรอนะ โอ้เออ
ก็ดีก็ต้องเลือกดูอาหารที่แบบปรุงสุก